คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
บรรยากาศนะคะการไปรับศพของพ่อดมชวนชื่นนักแสดงตลกชื่อดังนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะทางด้านครอบครัวลูกนะคะก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ
เพื่อรับศพพ่อดมในช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
ก่อนจะนำร่างไปประกอบพิธีรดน้ำศพณสาราหนึ่งวัดนวลจันทร์
ซึ่งการจากไปของดาวตลกพ่อดมชวนชื่นยังคงความเสียใจไม่ใช่แค่ในครอบครัวนะคะ
แต่ลูกหลานที่เคยร่วมงานใกล้ชิดบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคิดถึงพ่อดม
อย่างเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยนะคะ
บอกพ่อดมเหมือนพ่อแท้ๆอีกคนเพราะตัวเองสนิทกับจิ้มชวนชื่นลูกชายคนโตของพ่อ
และในวันที่พ่อสิ้นใจก็ได้มาหาถึงโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ถ้ารถมันไม่ติดอยู่พี่ก็ได้ไปเห็นใจพ่อ
แต่ว่าบังเอิญว่ารถมันมาติดช่วงเกษตร ก็เลยพลาดไปประมาณ สักสิบนาที
ด้วยความที่เราผูกพันกันเนอะก็มันเหมือนครอบครัวเดียวกันเหมือนพ่อพี่
เพราะว่าจิ้มกับพี่มันเหมือนมันเหมือนคนเดียวกันแล้วก็อยู่กับพ่อ
พ่อไม่ต้องห่วงหนูคิดว่าพ่อหลับให้สบาย
เป็นเป็นเป็นผ้าคลุมอะก็เป็นผ้าคลุมสีชมพูคือไม่ได้นัดไว้นะ
ก็ประชุมก็คุยกันในญาติในพี่ในน้อง
บอกว่าเออก็ควรจะแต่งชุดดำวันเดียววันเผา
ซึ่งบรรยากาศที่ลูกไปรับศพคุณพ่อที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
คุณผู้ชมไม่มีใครแสดงออกถึงความโศกเศร้าเสียใจ
เพราะว่าเป็นคำสั่งเสียสุดท้ายของพ่อโดมที่บอกเอาไว้ว่า
ถ้าพ่อจากไปอย่าเศร้าอย่าเสียใจนะ
คือพ่อดมก็บอกเอาไว้ว่าในงานเนี่ยให้จัดงานรื่นเริงกันก็ได้
มีคอนเสิร์ตมีลิเกอะไรก็ได้นะคะอย่าร้องไห้ให้ได้เห็นกัน

ให้คนที่อยู่ต่อให้มีกำลังใจทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตกันต่อไปนั่นเองนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวแล้วก็คณะชวนชื่นทุกๆคนด้วยนะคะ